เมื่อวานนี้คนกรุงคงได้เจอกับสายฝนที่กระหน่ำลงมานะครับ
ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับ
ทำให้การสัญจรเป็นอมภาษณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
คงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนครับภาคเหนืออีสานตอนบนขณะนี้เนี่ยนะครับ
ฝนลดลงสิ่งที่ได้เจอกันก็คืออากาศหนาวเย็น
เริ่มมีหมอกเข้ามาปกกลุ่มนะครับดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่
อากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนนะครับยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับปัจจัยเกิดจากอะไรบ้างนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้เนี่ยนะครับมีประมาณ สามสี่ ปัจจัยนะครับ
ทำให้บริเวณตอนกลางยังคงมีโอกาสเจอฝน
ปัจจัยอย่างแรกก็คือที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
เป็นร่องฝนนะครับก่อนหน้านี้ร่องฝนนี้ไปพาดผ่าน
ลงบริเวณทางตอนล่างประเทศไทยภาคใต้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถูกดันขึ้นมาครับ
ปกกลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่ามีหนึ่งหย่อมครับที่อยู่บริเวณทะเลตรงนี้นะครับ
คอยดันขึ้นมาทีนี้เนี่ยนะครับการดันขึ้นมาแบบนี้
ก็ไปเจอกับอีกหนึ่งปัจจัยครับที่มาจากบริเวณทางตอนบนครับ
ก็คือเรื่องของอากาศหนาวลมเย็นนะครับ
ที่มีการค่อยแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการแผลลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
แผลลงมาปกติแล้วเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่จากบนบกลงสู่ทะเลนะครับ
แต่ว่าพอใกล้ถึงทะเลก็มีพายุหนึ่งลูกนะครับคอยดันไว้อยู่ดังนั้น
อากาศหนาวลมเย็นจึงค่อยมีการแผลลงมา
แถวบริเวณอีสานตอนบนเป็นจุดแรกที่จะได้เจอนะครับ
อากาศร้อนชื้นเจอกับอากาศเย็นที่แผ่มา
สิ่งที่ได้เจอกันก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
ลมกระโชคแรงแต่ว่าก่อนที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ
พอเจอฝนฟ้าขนองเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศจะเย็นลงนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งสามารถทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
และแน่นอนครับการแผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็ทำให้บริเวณตอนกลางถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้นะครับ
โดยเฉพาะวันพฤหัสวันศุกร์นี้จะสังเกตว่าตอนกลางฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะกรุงเทพวันศุกร์นี้มีโอกาสได้เจอกับฝนกระหน่ำ
ยังไงใครจะใช้ชีวิตในช่วงวันศุกร์ตอนเย็นวางแผนการใช้ชีวิตดี
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ